ไปส่งไปให้กำลังใจพี่น้องชาวปากใต้กันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสตอนนี้เนี่ย
ต้องเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ขยายเป็นวงกว้าง สิบเอ็ด อำเภอแล้วด้วย
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ย

นี่คือภาพมุมสูงให้ดูกันแบบนี้ก่อนนะคะ

ตอนนี้ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่า
ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติไปแล้ว

ถนนบางสายก็โดนตัดขาดด้วยค่ะ
แต่แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์โดยรวมภาพรวมอาจจะดีขึ้น
เนื่องจากว่าฝนตกทิ้งช่วงแล้ว

แต่ว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำสุไงโกลก
ก็ยังคงมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่ามวลน้ำในพื้นที่อำเภอสุขิริน

ส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสุไงโกลก
ล้นตลิ่งล้นตลิ่ง สองจุดสอง เมตร
ทำให้ไหลบากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ที่อยู่แนวริมตลิ่ง
พื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลก
ชุมชนนะคะตอนนี้ได้รับความเดือดร้อน
น้ำท่วมเป็นวงกว้าง สิบเอ็ด อำเภอ
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ
ระดับน้ำท่วมขังสูงสักประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรถึง สอง เมตร โอ้สูงนะ
แล้วก็ทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจ

พบว่าถนนสายบายพาสสุไงโกลก
มีปริมาณน้ำท่วมขังสูงรถชนิดเนี่ย
ชนิดนะ เรียกได้ว่าทุกชนิดดีกว่า
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
โรงเรียนบ้านไม้ฝาดตำบลกายุขละ
ก็ถูกน้ำท่วมน้ำท่วมขังต้องมีการปิดการเรียนการสอน
โรงพยาบาลเอ่ยบ้านพักของเจ้าหน้าที่เอ่ย
ตอนนี้ค่ะต้องอบพยพกันแล้ว
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะโดยเฉพาะโรงพยาบาลนี่นะคะ

กรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ยังคงเตือนอยู่นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้
ทั้งฝั่งอ่าวไทยเองและอันดามันเอง

ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงค่ะ
ฝนก็จะตกลมจะพัดแรงทะเลคลื่นสูงประมาณสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นจะสูงมากกว่าสี่เมตรเลยนะคะ
พื้นที่ภาคใต้อ่าวไทยฝนตกอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ได้แก่พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนอันดามันมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่
ที่จังหวัดกระบี่ตรังและสตูนอย่างไรก็ตาม
เรื่องประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาจะต้องติดตามกันทุกวัน
แล้วก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
หลังจากได้คำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเอง
ก็กระจายข่าวไปด้วยนะประชาชนเขาก็รอฟังนะคะ